ทุกผู้ชมครับเรื่องของพิธีศพต่างในการจัดให้กับคุณแตงโมนะครับ
วันนี้นะฮะทางครอบครัวก็มีกำหนดการต่างออกมาแล้วนะครับ
ตั้งอยู่ที่ถนนคู่ขนานถนนกาญจนาพิเศษ
ที่ตะมนต์คลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
จะเป็นสถานที่จัดพิธีต่างแล้วก็พิธีชาปนกิจศพคุณแตงโมนิดาด้วย
คุณพ่อของคุณแตงโมด้วยนะครับคุณพ่อโสพลพัชระวีรพงศ์
อยู่ในอาคารกะตะเวทิตาระเบียงอาลัยช่องที่หก

บอกว่า ทางครอบครัวเนี่ยได้โทรมาจองประกอบพิธีชาปนกิจ
ให้กับคุณแตงโมนิดาวันที่สิบสี่มีนาคมที่จะถึงนี้

เดี๋ยวต้องให้ญาติเนี่ยเป็นผู้บอกอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนขั้นตอนการประกอบพิธีหากเคลื่อนศพมาถึง
ประกอบพิธีทางศาสนาแบบคริสเตียน
จะตั้งหีบไว้ที่ห้องประชุมทำศาสนพิธีแบบคริสเตียน
มีการร้องเพลงนามัศกาลกล่าวประวัติกล่าวอาลัย
รับฟังการเทศนาของพระเจ้า
และลำดับสุดท้ายจะเป็นการชาปนกิจที่หน้าอุโมงเพลิง

ซึ่งทางญาติหรือว่าเพื่อนสนิทสามารถนำดอกไม้สด
มาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายได้ที่อุโมงเพลิง
และหลังจากชาปนกิจเรียบร้อย
อัฐิจะนำไปเก็บไว้ที่สุสานเก็บอัฐ
ฐิ ส่วนอีกส่วนหนึ่งจะนำไปลอยอังคาร
เราก็จะมีการนมัสการนะคะค่ะทำศาสนพิธีแบบคริสเตียนค่ะ เราก็จะมีการร้องเพลงนะคะนมัสการเราก็จะมีการกล่าวประวัติกล่าวอะไร แบบไหนบ้างครับ
เราก็จะมีการรับฟังเทศนานะคะ ของพระเจ้านะคะ
แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นการ ประกอบพิธีชาปนกิจที่หน้าเตา
เราเราไม่เรียกว่าเตาเผานะคะ เราเรียกอุโมงค์เพลิงค่ะ ค่ะค่ะในแบบคริสเตียนเราเรียกอุโมงค์เพลิงค่ะ อุโมงค์เพลิง และในช่อง
ครับผมและในส่วนของช่องเก็บอัฐิเนี่ยมีการจองไว้หรือยังครับค่ะ
ในส่วนของช่องเก็บ ช่องเก็บอัฐิคุณพ่อจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ค่ะยังไม่ได้จองค่ะ ค่ะ ครับถ้าหลังจากฌาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไป จะต้องทำไงบ้างครับ ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ในส่วนของอัฐิ
ทางครอบครัวบางครอบครัวก็จะเก็บไว้ที่นี่เขาเรียกว่าสุสานเก็บอัฐิ
ค่ะแล้วก็ในส่วนที่เป็นห่อผ้าที่ที่
เก็บใส่ตลับอัฐิแบบคริสเตียนแล้ว เราก็จะไปลอยอังคารตามประเพณีของไทยค่ะ เพราะฉะนั้นพิธีฌาปนกิจ
ศพของคุณแตงโมนะครับจะมีที่คริสตจักรเมโทดิสนะครับ
ท่านผู้ชมครับ สิบสี่ มีนาคมนี้นะฮะโดยวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มีนาคม
จะมีพิธีไว้อาลัยก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นกำหนดการต่างๆที่ทางครอบครัวได้บอกกันมานะฮะ
พี่เอสุภาชัยบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพจัดงานให้ทุกวันเลย ค่ะ